พูดถึงเรื่องของจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะ
ข่าวมีรายงานเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ
ก็คือบอกว่าผู้ที่ติดเชื้อมีอยู่หกคนด้วยกัน
ทีนี้ปรากฏว่าหกคนนี้เป็นคนที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราช
หลายคนมีความเป็นห่วงอ้าวโรงพยาบาลศิริราชแต่ละวันเนี่ยรับผู้ป่วยเป็นพันๆ

และผู้ป่วยที่ไปโรงพยาบาลณวันนั้นที่เขาทำงานเนี่ย
จะมีความเสี่ยงไหมในการติดเชื้อเนี่ยนะคะ
ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลออกมาชี้แจงเบื้องต้นแบบนี้นะคะ
คนนี้ที่เป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ไม่ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยนะคะ
ลักษณะการทำงานเป็นลักษณะของการสนับสนุนโรงพยาบาล
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
เปิดเผยกรณีนี้นะคะบอกว่าผู้ติดเชื้อเป็นบุคลากร
ปฏิบัติงานในส่วนสนับสนุน
ไม่ได้ปฏิบัติงานการให้บริการผู้ป่วย เป็นการติดเชื้อจากที่พักอาศัยคือติดจากที่บ้าน
ทีมแพทย์ตรวจคัดกรองกลุ่มบุคคลที่เข้าข่ายสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูง

รับตัวผู้ป่วยทั้งหมดมารักษาที่โรงพยาบาลแล้ว
ตรวจคัดกรองผู้ที่เข้าข่ายสัมผัสโรคกับผู้ติดเชื้อหรือผู้มีความเสี่ยงสูงที่ไม่มีอาการอีกห้าสิบนะคะ
พบผู้ติดเชื้อสองค่ะรับไว้รักษาตัวที่โรงพยาบาล
ส่วนอีก สี่สิบแปด คนไม่ต้องมาทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้กักตัวอยู่ที่บ้านค่ะ
ทางโรงพยาบาลสิริราชได้ทำความสะอาดอาคารอดุลยเดชวิกรม
ซึ่งเป็นอาคารที่ผู้ติดเชื้อปฏิบัติงานและอาคารนี้ไม่ได้เป็นสถานที่ที่ให้บริการผู้ป่วยโดยตรง
เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดค่ะพ่นยาฆ่าเชื้อนอกจากนี้นะคะต้องไปพ้นไปพ่นพื้นที่ส่วนกลางด้วย
ราวบันไดลิฟต์ปุ่มลิฟต์มือจับประตูทุกชั้นนะคะทางโรงพยาบาลบอกทำความสะอาด
ให้ทำงานที่บ้านนะคะแต่ยังคงมาตรฐานระดับสูงขอให้ผู้ที่มารับบริการและญาติผู้ป่วย
มั่นใจในมาตรมาตรฐานและมาตรการของโรงพยาบาลนะคะ นี่คือคำชี้แจงออกมาจากทางศิริราชพยาบาลค่ะ
ส่วนความเป็นห่วงอีกหนึ่งอย่างค่ะคนที่เป็นคนไทยยื่นข้อเสนอว่าอยากจะกลับจากประเทศเพื่อนบ้าน
ก็คือเมียนมาร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้ยังคง มีอย่าง ต่อเนื่องใช่ค่ะเขาจะ เข้าทางตาก ตากใช่ไหมอ่า
เขายังคงปฏิบัติแบบนี้นะคะมาตรการยังคงดีอยู่ยังรัดกลุ่มนะคะ
ฝ่ายความมั่นคงกระทรวงสาธารณสุขค่ะนำคนไทยจากฝั่งเมียวดี สามสิบสอง ราย
เป็นล็อตที่หกที่แสดงความจำนงขอกลับบ้านเข้ามาที่แม่สอดนะคะ
ซึ่งก็พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ราย
แต่มีรถฉุกเฉินจากโรงพยาบาลไปรับตัวทันทีค่ะแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสามราย
แม่ระมาด หก ราย โรงพยาบาลพบพระ สิบสอง ราย สิบเอ็ด รายเข้า local quarantine ที่โรงแรมภูอินนะคะ
ขณะที่รถฉุกเฉินของโรงพยาบาลแม่สอดสวมชุด พี พี อี เดินทางไปรับคนไทยที่อยู่ใน local quarantine ในโรงแรมภูอินแม่สอด
ซึ่งมีรายงานว่ามีไข้สูงสองคน คาดว่าจะติดเชื้อเพิ่มเติมนะคะ
ชาวตากก็มีความเป็นห่วงแต่ว่าก็ดูมาตรการเขาก็ทำอย่างรัดกุมเต็มที่ค่ะ